คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าแก่นนำกลุ่มผู้ชมนุมได้มีการประกาศยุติการชมนุมไปเมื่อช่วงสี่ทุ่มที่ผ่านมานะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อสักครู่นี้รอให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศสดทางด้านในทางด้านในเนี้ยมีการแถลงภาพรวมในเรื่องของการชมนุมที่ผ่านมาหลักหลักก็ได้พูดถึงเรื่องของการดำเ
ผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะไปปักหลักอยู่ที่นั่นคือยังไม่ได้เดินทางกลับถึงแม้ว่าจะยุติไปแล้ว ยังไม่กลับค่ะเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันหน่อยนะคะคุณคารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะคุณคารินคะบรรยากาศเป็นยังไงคะ ยังไม่กลับบ้านนะ ครับครับสวัสดีครับคุณเขมสรคุณภาคภูมิครับ ครับบรรยากาศในตอนนี้ครับหลังจากที่แกนนำนะครับประกาศยุติ ครับ

ว่ามารวมกันค่อนข้างเยอะครับแล้วค่อนข้างจะ เป็นเรื่องระหว่างวินรถจักรยานยนต์ครับ อันนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างเข้ามาเพื่อจะมา รับลูกค้าครับ อ๋อแต่ไม่ไม่เกี่ยวกับผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นะฮะ ครับไม่เกี่ยวครับน่าจะเป็นการเข้ามา เยอะจนเกินไปแล้วก็เป็นวินจากหลายท้องที่ครับเข้ามา และน่าจะเป็นการเข้าใจ
เป็นลักษณะของการมาแสดงออก แล้วก็ยื่นข้อเรียกร้องต่าง
ที่เขาได้มาแสดงออกที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ประโยคที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยพูดออกมาบ่อยก็คือให้ปล่อยเพื่อนของพวกเขาออกมาเพื่อนพวกเขาไม่ได้ผิดอะไร
ตรงนี้ครับที่จะเป็นสิ่งที่แล้วก็บอกว่าการทำงานของตำรวจเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะเป็นธรรมสักเท่าไหร่ครับ
เป็นการวิภาควิจารณ์โดยส่วนใหญ่ครับ
คุณกรินครับในส่วนนี้ที่เขาตอนนี้ก็แยกย้ายกันแล้วล่ะเขาได้พูดถึงกันไหมครับว่าณ
หมายครั้งต่อไปของการชุมนุมของการเรียกร้องจะมีเมื่อไหร่อะไรยังไง เบื้องต้นที่ทางแกนนำนะครับได้ได้ประกาศและก็มีการโพสต์ทางโซเชียลมีเดียนะครับ
เป็นการนัดพบกันอีกครั้ง สิบเจ็ดนาฬิกาในวันพรุ่งนี้ครับ
แต่ยังไม่มีการยืนยันสถานที่ที่ชัดเจนแต่จะมีการประกาศออกทางโซเชียลมีเดียเนี่ย
หลังจากนี้ตามเพจที่กลุ่มพวกเขาเนี่ยตามกันอยู่ครับก็
ลักษณะตรงนี้ก็เหมือนกับวินจอยอมารอรับคนด้วยนะฮะ ใช่ครับ
เนี่ยตอนนี้ก็มันก็เลยจะเป็นปัญหาเหมือนที่เมื่อกี้คุณภาคภูมิกับคุณเขมมาสอนเห็นครับ
หลายเขตนะเนาะ ค่ะ ขอบคุณคุณคารินกมุตโยธินนะคะ
ขณะนี้แถวย่านรัชประสงค์เป็นอย่างไรนะครับ

ค่ะกลับมาอัปเดตสถานการณ์บรรยากาศที่แยกราชประสงค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
แยกราชประสงค์ก็เหมือนกันค่ะตอนนี้การจราจรก็เริ่มที่จะเปิด
ให้รถสามารถสัญจรได้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแต่กลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ยังคง
วิ่งเพื่อที่จะรอเรียกลูกค้ากลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมค่ะ

บางคันก็เข้ามาวิ่งในเส้นทางนี้แล้วนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่ สิบหกนาฬิกานะคะคุณ
ตัวเลขถอยหลังสัญญาณไฟเขียวไฟแดงเป็นปกติแล้วค่ะ
ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าสถานทุกอย่างเนี่ยตอนนี้ที่แยกราชประสงค์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
การชุมนุมทุกอย่างจบสิ้นคืนนี้ประชาชนสามารถเข้ามา
ใช้เส้นทางได้ตามปกติแล้วก็มี คนที่จะต้องมาเก็บ
วาดขยะค่ะเริ่มที่จะเข้ามาเคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดขยะ บางส่วนนะคะที่ได้ มีการ ใช้กันนะคะตรงริมฟุตบาทนะคะ ครับครับ เวทีอะไรพวกนี้เขาก็ไม่มีแล้วนะฮะไปหมดแล้ว ค่ะ เวทีไปเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเวทีเนี่ยใช้การเคลียร์เวทีไม่กี่นาทีเองนะคะคุณภาคภูมิคุณ คุณสอนค่ะหลังจากที่เขามีการประกาศนะคะก็ใช้ เวลาเก็บเวทีไปประมาณสักสิบสิบนาทีค่ะก็เรียบร้อย ไปหมดแล้วขนเครื่องเสียงเก็บรั้วครับครับ ครับ
ปกรณ์ทุกอย่างขึ้นรถ เดินทางออกจากแยกราชประสงค์ไปอะค่ะ ครับเอ๊ะคุณสิริวัลท่าทีล่าสุดของแกนนำผู้ชุมนุม
เขามีอะไรออกมาเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมฮะ คือณตอนนี้
ในการติติงการกระทำของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐนะคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าเรื่องของความคืบหน้าในการแจ้งสถานที่พวกนี้ยังไม่มีชัดเจนนะคะ
เวลาเวลาเขาได้แจ้งไหมฮะ
เวลาก็ยังไม่ใช่ครับยังคือบนเวทีเราต้องยึดบนเวทีเป็นหลักก่อนนะคะ
เพราะว่าทางแก่นนำบอกว่าได้มีการแจ้งบนเวทีว่าพรุ่งนี้ให้ติดตามทางโซเชียลมีเดีย
ที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมใช้ติดตามตลอด
จะมีช่องทางไหนบ้างเป็นเพจของคณะราษดรของคณะกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์หรือเป็นประชาชนปลดแอบ
ก็จะมีอยู่สามเพจที่จะต้องมีการแจ้ง
ก็จะต้องแจ้งผ่านทางเพจของคณะราษดรนะคะ
เป็นว่าพรุ่งนี้มีการนัดหมายแต่ว่ายังไม่ระบุเวลาและสถานที่ ยัง
เป็นว่าการชุมนุมของคณะรัษฎรหกสามในวันนี้ยุติลงแล้วนะครับที่เหลือตามที่ตำรวจแถลงนะครับ
ความผิดตรงไหนอะไรยังไงก็คงไปว่ากันต่อไป
ส่วนพรุ่งนี้เขาจะเคลื่อนไหวยังไงต่อเนี่ย